การซ้อมส่งบอลเลี้ยงบอลให้ติดเท้าการทำประตูและยิงจุดโทษ
สนามที่ลื่นด้วยอากาศที่หนาวเย็นด้วยนะครับ
แล้วก็มีฝนตกลงมาก่อนการซ้อม
สำหรับพลตรีทวีปิยารุณครับ
จัดการทีมมั่นใจว่าไทยจะได้เล่น

แล้วก็ทุกสภาพอากาศหากมีฝนตกเนี่ยก็ไม่หนักใจนะครับซ้อมไปแล้ว
เพราะว่าทุกทีมก็ต้องเล่นสภาพอากาศเหมือนกัน
อย่างน้อยต้องการเสมอสเปนให้ได้ซึ่งจะแข่งวันนี้เวลาห้าทุ่มตามเวลาไทยครับ
ที่ชาติชายฮอจังหวัดนครราชศรีมา
นักตบลูกยางสาวไทยชุดน้ำเงินลงเล่นนัดที่สองของสัปดาห์ที่สี่นะครับ
ในกลุ่ม สิบห้า พบกับตุรกีเกมนี้
ไทยยังไม่สามารถเก็บจะชนะในบ้านได้เป็นนัดที่ห้าติดต่อกันครับ
โดนตุรกีชนะไปสามต่อหนึ่งเซต ยี่สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบแปด สิบแปด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า
จบนัดนี้ครับไทยแข่งไปแล้ว สิบเอ็ด นัดชนะ สอง แพ้ เก้า มี หก คะแนน
หล่นมาอยู่อันดับสิบห้าจากทั้งหมดสิบหกทีม
ส่งท้ายสัปดาห์นี้ครับไทยเจอกับญี่ปุ่นเน้นย้ำวันนี้เลยนะครับ
สิบแปดนาฬิกาห้านาทีครับ